คุณเดียบอกว่าอยากลงปาร์ตี้ลิสต์ ก็เอ่อ
ก็เรียนทางผู้ใหญ่ไปว่าเราอยากมาทำงานเรื่องนโยบายค่ะ

คือถ้าพูดถึงในความเหมาะสมในการจะสมัครเป็นว่า
เป็นสสแบบปาร์ตี้ลิสต์หรือว่าจะเป็นแบบเขต
ก็ต้องยอมรับว่าถ้าไปทำเขต

เพราะฉะนั้นการที่จะเอาเวลามาพัฒนาเรื่องนโยบาย
มันก็จะน้อยลงอันนี้คือสิ่งที่เราก็เรียนผู้ใหญ่ไป
แต่ว่าสุดท้ายแล้วพักจะตัดสินใจอย่างไร
ก็คงจะต้องเป็นความเห็นของภายในพัก
ก็แล้วแต่ว่าทางผู้บริหารจะว่ายังไงค่ะ
ต้องบอกบอกเขาหรือเปล่าว่าเราเป็นปาร์ตี้ลิส
เราต้องอยู่อันดับที่เท่าไหร่เท่าไหร่ไม่เกินเท่าไหร่

ไม่กลัวว่าโอ้โหเกิดไปอยู่อันดับเยอะ
เดี๋ยวไม่ได้เป็นสอสออันดับไม่ถึงอย่างนี้ไม่กลัว
เดียคิดว่าอันดับแรกเราคงต้องพิสูจน์ตัวเราเองก่อนนะคะ
คือหมายถึงว่าก่อนจะอะไรใดทั้งสิ้น
เดี๋ยวว่าอันแรกเราต้องพิสูจน์ตัวเราเองก่อน
ว่าเราเหมาะที่จะเป็นสมาชิกที่ดี
แล้วก็จะทำงานที่จะเป็น ที่พึ่งพาให้กับพรรคได้จริงๆหรือเปล่าอะค่ะ
พลังประชารัฐเป็นผู้สมัครปฏิลิสต์อันดับที่สิบเก้า

พลังประชารัฐตอนเลือกตั้งได้
ใช่ไหมแล้วก็ได้มาเป็นสอสอตอนที่มีการเลื่อนลำดับกัน

ถ้ายึดอันดับสิบเก้าเนี่ยประชาธิปัตย์เนี่ยเลือกตั้งปีหกสองได้สิบเก้าคนพอดีเลยนะ

กำลังจะบอกว่า เราคิดว่า
ถ้าเกิดว่าอันดับมันไกลไปกว่าสิบเก้าหรือสิบกว่าเลขสองตัวเนี่ย

ด้วยจำนวนฐานคะแนนเสียงหรือว่าผู้ที่ชื่นชอบ
ในพรรคประชาธิปัตย์ในปัจจุบันเนี่ย

แต่เดี๋ยวว่าก่อนที่เราจะคิดไปถึง

ถูกก็คือตั้งใจทำงานหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก่อน

ยังไม่ได้มอบหมายเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเพิ่งมาสมัครเป็นวันแรกนะคะคุณ

ยังไม่ได้คุยกันว่าจะไปทำตรงไหนยังไง

ก็ได้มีโอกาสเข้าไปคุยกับทางผู้บริหารซึ่ง

เราอยากจะเข้ามาช่วยงานตรงจุดไหน
แล้วเดี๋ยวจะได้มานั่งคุย
ในรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง